คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ยังต้องตามความคืบหน้าต่อนะคะเพราะดูเหมือนว่าเรื่องมันจะยังไม่จบง่าย
เมื่อวานที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่มีผู้ชายแต่งตัวคล้ายกับเหมือนกับเป็นคนที่เล่นมนต์ดำคุณสัย
ไม่ใส่เสื้อใส่ผ้าแดงแล้วมีสร้อยเต็มเลยเนี่ยนี่ค่ะแล้วก็มีคล้ายๆกับเป็นโลงศพ มีถุงผ้าเปิดถุงผ้าออกมาแล้วเขาบอกว่า
แล้วก็มีหลายคลิปนะคะมีการลงยันที่หน้ามีการทำกันหลายคนเหมือนกับแบบทำเป็นอุตสาหกรรมเป็นอาชีพจริงจังอะ
จากคลิปคลิปนี้นี่ภาพตรงนี้ทำกันจริงจังเลยตำรวจเขาลงพื้นที่ไปไปที่บ้านหลังนี้ไปตรวจสอบ
แล้วคนที่อยู่ในคลิปเขาอ้างว่าเป็นคลิปเก่า เป็นคลิปนานเป็นปีแล้ว เขาเลิกทำไปแล้วตอนนี้เขาไม่ได้ทำแล้วไปตรวจสอบที่บ้านมันก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไร ว่ายังทำอยู่อืมครับ
แต่ปรากฏว่าเพจ เฟซบุ๊ก เจ๊มอย วี พลัส เขาโพสต์ภาพนะคะ เขาบอกว่า ไม่จริงหรอกที่บอกว่าเลิกทำเลิกขายไปแล้วอะ ครับ
ยังเพิ่งส่งตุ๊กตากุมารทองไปให้ลูกค้าที่เวียดนามอยู่เลยเมื่อหกกรกฎาคมปีนี้ปีหกสามเนี่ย นี่ค่ะ
คือผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ยเขาเรียกกันว่าอาจารย์หมีนะคะนายธริศเพชรทองอายุสามสิบสามปี
ตำรวจสพนเสือลงพื้นที่ไปที่บ้านครับเขาอ้างว่าเลิกแล้วคลิปนั้นมันคลิปเก่าเป็นปีแล้ว
แต่เพจเจ๊มอยบอกว่าเอ๊ะมันเพิ่งส่งไปขายเองนะตุ๊กตากุมารทองเก้าพันบาทส่งไปเวียดนาม
ช่วงเย็นหกกรกฎาคมมันขัดแย้งกับคำให้การของอาจารย์หมีที่บอกตำรวจว่าเลิกยุ่งไปแล้วนะ
นี่นะคะ คืนวันที่สิบหกกรกฎาคมอาจารย์หมีก็ยังทำพิธีอยู่หน้าเตาเผาศพบนเมนอยู่เลย
มีผลไม้มีน้ำแดงมีเครื่องเส้นไหว้ต่างคล้ายกับทำพิธีก่อนจะนำเท่ากระดูกออกไปจากเตาเผา
นี่ค่ะ คือตำรวจสพนเสือไปค้นบ้านอาจารย์หมีเมื่อวานนะคะที่อยู่ในพื้นที่หมู่ห้า
ถนนเรียบคลองแปดอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี แต่มันก็ยังไม่ได้มีหลักฐานอะไร
ที่จะไปควบคุมตัวจันหมีไปดำเนินคดีเพราะมันก็ไม่ได้มีหลักฐานเท่ากระดูก
นี่ค่ะ คือ อาจารย์หมีเขาบอกว่า คลิปมันเป็นคลิปเก่า เป็นปีแล้วแต่เขายอมรับนะว่าเคยทำจริง
เคยส่งไปกัมพูชาส่งไปประเทศเพื่อนบ้านแต่ตอนนี้เขาก็ย้ำกับตำรวจว่าเขาไม่ได้ทำแล้วอะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงเขาดูอีกทีนะคะที่เขายืนยันว่ามันเป็นคลิปเก่าแล้วเขาก็เลิกไปนานแล้ว
ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบทำเพื่อให้รู้ อ๋อมันเป็นแบบนี้ อ๋อมันได้แบบนี้ นี่ค่ะ ทีนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ต้องขยายผลต่อว่าจริงๆแล้วอาจารย์หมียังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่หรือเปล่า
อาจารย์หมีบอกตำรวจว่าคลิปเก่าคลิปนั้นอะปีนึงแล้วเคยทำจริงตอน
เลิกแล้วแต่เพจเจ๊มอยบอกว่า ไปตรวจอีกรอบไหมล่ะ เพจเจ๊มอยเขาชี้ชี้เป้าด้วย อืม
เขาบอกว่าให้ไปดูหลังบ้านของอาจารย์หมีตำรวจยังไม่ได้ไปดูครับเจ๊มอยก็เลยบอกว่าลองดูหน่อยไหม
หลังบ้านอาจจะมีหลักฐานอะไรเพิ่มเพราะในเพจเจ๊มอยบอกว่าอาจารย์หมีเพิ่งส่งขาย
ตุ๊กตากุมารทองเนี่ยเร็วนี้เลยนี่ ดูภาพนิ่งที่เพจเจ๊มอยเขาลงอีกสักครั้งนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นภาพที่เขาบอกว่ามีคนส่งมาให้เขาค่ะนะก็เป็นลูกค้าของอาจารย์หมีนี่แหละ ใช่
อยู่ที่ต่างประเทศ ส่งมาเป็นภาพนิ่งนะ เราก็กำลังติดต่อพูดคุยกันอยู่
ถ้ามีคลิปเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะแต่ว่าเนี่ยเป็นภาพนิ่งที่เขาบอกว่านี่ไงหลังบ้านอาจารย์หมี
เพิ่งส่งเมื่อเนี่ยหกกรกฎาคมเนี่ยยังขับไปส่งอยู่เลย
เพราะฉะนั้นจะเลิกทำไปแล้วได้อย่างไร
ใช่ก็เลยต้องขยายผลกันต่อว่ายังไงเนี่ยยังทำอยู่หรือเปล่าเนี่ย
คือถามว่าถ้าส่งตุ๊กตาไปขายจะในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็แล้วแต่มันจะผิดไม่ผิดอย่างไร
นั่นก็ต้องเป็นเรื่องของการส่งของการค้าขายทั่วไปนะ
แต่เรื่องของเท่ากระดูกที่ใส่ไปในตุ๊กตานี่แหละค่ะ
เพราะถ้าฟังจากในคลิปที่เขาบอกว่าเป็นคลิปเก่านานแล้วเนี่ยที่เราได้ฟังกันเนี่ยเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นกระดูกของชาวกัมพูชาที่เสียชีวิตในประเทศไทย
ปนกิจแล้วญาติพี่น้องเขาไม่เอากระดูกกลับ
นี่ฮะ ก็เราก็เนี่ยต้องไปดูข้อกฎหมายว่าแล้วอย่างนี้คุณมีสิทธิ์หรือเปล่า
กระดูกของคนที่ชาปนกิจแล้วแล้วเขาไม่เอากระดูกกลับ
กระดูกของศพไร้ญาติอย่างนี้คุณไปเอามาทำแบบนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยแบบเนี้ย
ใช่ไหมฮะ วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปบ้านอาจารย์หมีอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
จะได้ไปตรวจสอบดูกันว่าเอ๊ะตกลงแล้วทำไม่ทำอย่างไรนะครับบ้านของอาจารย์หมีนะฮะ
ซึ่งก็เจอกับยายแล้วก็ป้าของอาจารย์หมีอยู่ที่หน้าบ้านแต่ไม่เจออาจารย์หมีนะ
ที่บ้านบอกว่าออกไปขายผลไม้ตั้งแต่เช้าแล้วเดี๋ยวกว่าจะกลับนี่ก็นู่นอะ
ดึกอะนะกว่าจะกลับนะครับ อยู่แถวคลองหลวงใช่ไหมปทุมธานี ใช่ค่ะปทุมธานี
นี่นะฮะ ก็เจอแต่คุณยายคุณป้านะครับ ยายกับป้าของอาจารย์หมีบอกว่า
ไอ้ตุ๊กตาที่อ้างว่าเอามาทำเป็นกุมารทองเป็นตุ๊กตาผีใส่กระดูก ของคนที่ตายอะไรไปแล้วเนี่ยนะ
คือเฉพาะตุ๊กตานะนี่ฮะที่ให้คุณภูริพัฒน์ดูเนี่ยยายกับป้าบอกดูสิเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม
อย่างเงี้ยภูริพัฒน์ดูสิเนี่ย ก็สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ เขาก็มีขายกันเยอะแยะไปหมดนะครับเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆตุ๊กตาเด็กนะครับ
นี่ที่ให้ดูนี่คือยังไม่ได้ผ่านพิธีอะไรของอาจารย์หมีนะปลุกเสกลงอัคระอะไรพวกนี้ ยังไม่ได้ทำ เป็นตุ๊กตาแบบสั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ยายของอาจารย์หมีบอกว่าพอสั่งตุ๊กตามาแล้วเนี่ย อาจารย์หมีเขาก็จะเอาไปปลุกเสกเอาไปลงอักขระบนตัวตุ๊กตาจะทำด้วยตัวเอง นะฮะ ตามที่ลูกค้าเขาสั่งมานะ ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับ ทำพิธีปลุกเสกลงอัคระแล้ว ก็จะถอดเอาหัวตุ๊กตาออก แล้วเอาเศษกระดูกเนี่ยยัดลงไปในตัวตุ๊กตา แล้วก็จะส่งมอบให้กับลูกค้า
สำหรับลูกค้าที่เขามีความเชื่อนะมีความศรัทธาอยากจะได้ จะไปศักดิ์สิทธิ์มี เวทมนต์มนต์ขลังในทางไหนที่เขาเชื่ออาจารย์หมีอันนี้ก็แล้วแต่ คุณยายเล่าให้ฟังว่าก็อย่างเงี้ยก็ขั้นตอนก็ไม่มีอะไร สั่งตุ๊กตามาจากอินเทอร์เน็ตลงอักขระเวทมนต์ปลุกเสก ยัดกระดูกคนค่ะ กระดูกมนุษย์เข้าไปแล้วก็ส่งให้ลูกค้า
เอามายัดใส่ตุ๊กตานะครับ ยายอาจารย์หมีนะครับยายของอาจารย์หมีเนี่ยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าหลานเอามาจากไหนนะ แต่ถ้าถามว่าเป็นกระดูกมนุษย์เนี่ยนะ ยืนยันว่าหลานชายเลิกทำมาหลายปีแล้วนะ ถามว่าทำไมเลิกทำ ก็ตอนนั้นทำแล้วถูกโกงเงินค่าตุ๊กตากุมารทองไปประมาณสามแสนบาท
พอส่งเยอะ

สามพันแล้วลุงหมีบอกจะ

นี่ฮะ เมื่อสักครู่คุณภูริพัฒน์กลับเข้ามาที่สถานี เอาตุ๊กตามาฝากตัวหนึ่ง อืม ค่ะไม่ได้มีอะไรข้างใน
ไม่มีฮะเป็นตุ๊กตาเพิ่งสั่งเนี่ยแต่ก็แย่งกันใหญ่เลยเมื่อกี้ แย่งกันไม่เอา
กลัวร้อนกันหมด แต่ก็บอกอันนี้เป็นตุ๊กตาใหม่นะฮะเพิ่งสั่งมายังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ
นี่ฮะทีนี้พอตำรวจมาตรวจสอบที่บ้านแล้วไม่ได้เจออะไรเนี่ยนะครับ
เท่ากระดูกกระดูกคนกระดูกอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่ามีเพจดังออกมาระบุว่า
มีข้อมูลจากคนที่เขาให้มาบอกว่ายังทำอยู่นะนะครับ เอ๊ะแล้วยังไงหรือว่า
จะเอาไปขุดหลุมฝังไว้ก่อนแล้วเอาไปหลบไปซ่อนไว้ตรงไหนยังไงหรือเปล่า
อุปกรณ์ต่างเกี่ยวกับพวกกระดูกมนุษย์เอามายัดใส่ตุ๊กตาทำเป็นกุมารทองอะไรพวกนี้
ยายกับป้าของอาจารย์หมียืนยันกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ว่าไม่มีนะฮะไม่ได้แอบเอากระดูกไปฝังไปซ่อนไว้ตรงไหนทั้งสิ้นนะครับ
คุณยายนี่บอกว่าไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อนี่มาตามยายมา
ภูริพัฒน์ตามยายมาเลยเนี่ยเดินเลยข้างบ้านหลังบ้าน
จะดูจะอะไรตรงไหนภูริพัฒน์เอาเลยลูกมีห้องกี่ห้องจะตรวจจะดูอะไรเอาเลย
เขาบอกว่าหลังบ้านเนี่ยฝังคุณทรงคุณใสอะไรมีไหม คุณนี่พูดกันเยอะ ไม่มี ใช่ไหม เขาบอก มีกระทงกระท่อมมีอะไรอย่างเงี้ยมีไหมหลังบ้าน ไม่มี ไม่มีไม่
ยายพาไปดูหน่อยได้ไหมว่าไม่มีกระท่อมไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี ไป ไปไปดูกันเลย นี่ ยายถึงกับเกาหัวแล้วไม่มี ค่ะ
คือยายลุกเลยลุกจากเปรย์เลยบอกไปไปดูกัน เสียงสูงเลยเห็นไหมแต่
ยายเขาก็พาไปดูหมดนะฮะใช่ค่ะเนี่ยพื้นที่เป็นแบบเนี้ย
นะครับ จากการตรวจสอบด้านหลังบ้านของอาจารย์หมีนะครับมีคลองที่เป็นคลองน้ำกั้น
กับนาข้าวของชาวบ้านนะครับ ก็เราก็ดูด้วยสายตานะเท่า
ที่ดูได้นะฮะก็ไม่สามารถยืนยันได้นะว่าจะเป็นแบบไหน
อะไรยังไงแต่เอาเป็นว่าเราไม่เห็นเราไม่ได้เจออะไรนะ
ครับจากการที่ลงพื้นที่สำรวจวันนี้แล้วก็เจ้าของบ้านเขา
ญาตนะครับ ด้านข้างของบ้านอาจารย์หมีก็เป็นการสร้าง
ห้องเอาไว้สองห้อง เหมือนกับเป็นห้องเอาไว้ทำพิธีอะไรสัก
อย่างนะฮะมีกุญแจล็อกเอาไว้นะครับนี่กุญแจล็อกไว้ตรงนี้นะ
ครับ ห้องนึงเนี่ยเป็นห้องปูนที่ทาสีฟ้านะครับข้างหน้าจะ
มีผ้ายันติดเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีรูปปั้นของท้า
เวสุวรรณตั้งอยู่สองฝั่งนะ จากในห้องเนี่ยนะฮะ จะมีเสียงของ
เทพเจ้าต่างต่างตั้งอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะครับเท่าที่ได้
ส่องเข้าไปดูนะก็คล้ายกับห้องที่ทำพิธีนะฮะ อีกห้องนึง
เป็นห้องมุงสังกษีนะครับอยู่ใกล้กับสวนกล้วย ห้องนี้กุญแจ
ล็อกแน่นมากนะครับล็อกแน่นหนาเหมือนกันทั้งสองห้องนั่นแหละ
ก็พยายามส่องเข้าไปดูนะฮะก็พบว่ามีสารเพียงตาอยู่สองหลัง
ด้วยนะครับมีรูปปั้นหัวกระโหลกหนึ่งอันด้วยมีตุ๊กตาลง
อัคระข้าวของเครื่องใช้ต่างที่เกี่ยวข้องกับการปลุกเสก
ทำคุณสัยอยู่เยอะเลยนะ คาดว่าห้องนี้ ก็คงเป็นอีกห้องที่
อาจารย์หมีเอาไว้ทำพิธี อืม นี่อันนี้เราคาดการณ์นะ ป้าของอาจารย์หมี
ยอมรับว่าหลานชายใช้ห้องนี้ทำพิธีจริงนะครับตอนที่ไป
ถาม แต่แค่เข้าทรงกับดูดวง ไม่ได้ปลุกเสกยัดกระดูกคนทำ
มารทองไม่ได้ทำนะ คือชาวบ้านเนี่ย เขาก็มีอยู่บ้างที่มา
หาหลานชายเนี่ยมาหาอาจารย์หมีเนี่ยเพื่อให้ดูดวงเพื่อให้เข้าสู่ให้ดูดวงให้เข้าทรง
ให้ แต่คุณป้าบอกก็ไม่เยอะหรอก ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยมาก
เขาจะเป็นเหมือนร่างทรงเขาจะมีพ่อปู่เข้าอะไรอย่างเงี้ยพวกแก่
เกิดอะไรอย่างนั้นน่ะ เขาไม่ได้เอาแบบสารไปฝัง ฝังดิน เปล่าเปล่าเปล่า เปล่าเปล่าเปล่าเปล่าเขามีแต่สะสม เศียรพระพุทธรูปต่างๆแล้ว
เขาชอบไปเก็บของที่แบบที่ใครเขาทิ้งไอ้อะไรนะสารภูมิเก่าเก่า
อะไรเนี่ยเขาจะเก็บเขาจะเก็บมาเขาจะมาสะสมไว้อะไรที่
สารที่ที่เขาไม่ต้องการเนี่ยอย่างนี้เขาก็ไปเก็บมา
ใครให้เขาก็เอาเขาเป็นคนอย่างนั้น
ตอนที่คุณภูริพัฒน์เดินสำรวจรอบบ้านอาจารย์หมีนะครับ
ได้กลิ่นอะไรบางอย่างนะค่ะคุณวิวัฒน์บอกก็เป็นกลิ่นแบบ
ลักษณะเอ๊ะต้องเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยลองเดินเดินดูตามกลิ่นไปนะครับ
ไปเจอกองไฟนะคล้ายกับเพิ่งจุดอยู่ไม่นานนะฮะ
เป็นกลองลักษณะอย่างนี้ฮะเห็นไหม
ยังมีควันคุกกลุ่นอยู่เลยเนี่ยเป็นขี้เท่าอยู่ตรงเนี้ยนะครับ
ก็มีควันออกมาด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่ากองไฟใครมาจุดทำอะไร
เขาอาจจะเผาเศษเผาย่าเผาขยะอะไรก็ได้นะเราก็ไม่รู้ว่ากองอะไรนะครับ
แล้วก็มีป้ายชื่อนะครับชื่อนางส้มแขกขาว
ชาตะสิบสี่กุมภาพันธ์ สองห้าห้าศูนย์ มรณะสิบมิถุนายน
นี่มีป้ายชื่ออย่างนี้อยู่ด้วยค่ะอีกป้ายหนึ่งนะระบุชื่อ
เด็กชายกัน แต่ว่าส่วนของนามสกุลเนี่ยไฟไหม้ไปแล้วนะครับ
ไหม้จนหมดไปแล้ว ไม่ได้ระบุวันเกิดนะครับระบุเพียงวันมรณะเอาไว้นะ
วันเดียวกับอีกป้ายหนึ่งป้ายนางส้มวันเดียวกันนะครับ
มรณะสิบมิถุนายนสองห้าหกสาม คาดว่าจะเป็นชื่อของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว
ทั้งสองป้ายนั่นแหละแต่ทำพิธีแบบไหนอะไรยังไงเขียนเอาไว้แล้ว
มันมีรอยไหม้รอยเผาตรงกองไฟกองขี้เท่าตรงนี้อันนี้เราก็ไม่แน่ใจ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณภูริพัฒน์บอกว่าก็ลองเขี่ยดูหน่อย
เขียกองขี้เท่าดูนะครับ พบว่าข้างในเนี่ยมีขดลวดนะฮะ
แล้วก็มีตะปูนะนี่อยู่ในกองขี้เท่า แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร
เขาอาจจะก่อสร้างทำอะไรแล้วมันเหลือก็มาเผาทิ้งมันก็เป็น
ไปได้ใช่ไหมอืมนอกจากตะปูกับขดลวดแล้วนะครับก็ยังมีของ
บางอย่างนะฮะที่ถูกเผาไปด้วยนะครับ ก็เลยไปถามคุณยายกับ
คุณป้าของอาจารย์หมีนะ คุณยายคุณป้าก็ไม่ได้บอกว่ามันคือ
อะไรยังไงอืมอาจจะไม่ใช่ของที่บ้านเขาก็ได้หรือเปล่า ก็ไม่แน่
ใจแต่ก็อยู่เนี่ยด้านหลังบ้านใช่ไหม ใช่ครับ นี่ฮะ ทีนี้ค่ะสรุป
แบบนี้นะสรุปที่อาจารย์หมีครับบอกตำรวจตามคลิปภาพที่เป็น
คลิปต้นเรื่องอะนะคะ ว่ามีการเอาเท่ากระดูกมนุษย์ใส่ตุ๊กครับ
ตาทำเป็นกุมารทองแล้วส่งขายประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะ อาจารย์
หมีเขาบอกว่า คลิปที่แชร์กันในโลกออนไลน์เป็นการทำพิธี
กับอาจารย์ด้านศัยศาสตร์ที่ประเทศกัมพูชา นำกระดูก มายัด
ตุ๊กตาเนี่ยเป็นกระดูกของผู้เสียชีวิต ที่ญาติไม่ยอม
นำกลับไปครับเขาก็เลยนำเท่ากระดูกเหล่านั้นมาใส่ไว้
ตุ๊กตาแล้วก็ทำพิธีปลุกเสก เขาบอกว่าเป็นคลิปที่
นานแล้วเป็นปีแล้วเส้นทางการส่งออกตุ๊กตากุมารทอง
อาจารย์หมีให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ ว่าพอทำพิธีปลุก
เสกเรียบร้อยแล้วก็จะส่งไปให้กับลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ประเทศเวียดนามและมาเลเซีย เคยขายได้ราคาสูงสุดก็คือตัว
ละ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาท ลูกค้าส่วนใหญ่เชื่อว่าตุ๊กตา
กุมารทองจะทำให้มีโชคมีลาบเงินทองไหลมาเทมาประสบความ
สำเร็จในชีวิตครับนี่ค่ะก็สรุปจากข้อมูลของอาจารย์หมี
นี่แหละที่ให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วก็บอกกับทีมข่าวนะคะ
เรื่องของความเชื่อคนที่เขาเชื่อศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องของ
กุมารทองตุ๊กตากุมารทองเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ อาจารย์
แจ้วเหนือดวงหรือว่านายนรงโลหเวศวัยห้าสิบปีเขามีสำนัก
ศักยันต์แล้วก็สร้างวัตถุมงคลอยู่ที่ลาดหลุมแก้วปฐุม
ธานีนะ พื้นที่เดียวใกล้กับอาจารย์หมีนั่นแหละนะครับ บอก
กับเราว่าคือเมื่อก่อนนี้การทำกุมารทองเนี่ยคนที่ร่ำ
เรียนด้านศัยศาสตร์เนี่ย เขาจะปั้นกุมารทองจากเท่ากระดูก
มนุษย์เลยนะ คือเอาเท่ากระดูกมนุษย์เนี่ยมาปั้นเป็นกุมาร ค่ะ
ทองเลยนะ นะ โดยเฉพาะถ้าเป็นกระดูกของคนตายโหงเนี่ยเขาจะ
ถือว่าขลังมากนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกนะไปเอา
เท่ากระดูกมนุษย์มาปั้นมาทำอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ วิธีการมัน
ก็เปลี่ยน อย่างของอาจารย์แจ้วเหนือดวงเนี่ยเขาก็ปลุกเสก
ด้วยการเอาตุ๊กตากุมารทองหรือไม่ก็เอาว่านว่านมหาเสน่หผง
ว่านต่างมาปั้นแทนมาปั้นเป็นกุมารทองก็มีพุทธคุณด้าน
ตามหานิยมนะครับอาจารย์แต่ละสำนักเขาก็มีวิธีปลุกเสก

แต่อย่างอาจารย์แจ้วเหนือดวงเนี่ยบอกใช้วิธีคือเอาว่านเอาผงว่าน
เนี่ยมาปั้นเป็นตัวกุมารทอง ใช่ไหม แต่อาจารย์หมีเนี่ยเขาจะซื้อตุ๊กตา
มาตุ๊กตาเด็กที่เป็นพลาสติกเนี่ยแล้วก็ถอดหัวตุ๊กตาออกแล้ว
กระดูกมนุษย์เข้าไปข้างในแทนแล้วก็ปลุกเสกแล้วลงอัคระ
แล้วส่งให้ลูกค้า ซึ่งอาจารย์หมีบอกว่านี่ทำนานแล้วตอนนี้ไม่ค่ะ
ทำอย่างนี้นะฮะอาจารย์หมีบอกว่าตอนที่ทำนะตอนนั้นนะเรื่องกุมารทอง
ก็เคยเจออาถรรพ์นะ ตอนสร้างบ้านเสร็จใหม่เนี่ยมีเหตุไม่
คาดฝันเกิดขึ้นมีรอยเท้าของเด็กเดินบนเพดานบ้านเนี่ยเต็มไป
หมดก็คงเป็นกุมารทองนั่นแหละที่ออกมาซุกซนออกมาเล่นสน
ขณะเดียวกันหลังจากที่มีชาวเวียดนามสั่งซื้อตุ๊กตากุมารทอง
บูชาเนี่ยปรากฏว่ากลางดึกตุ๊กตากุมารทองก็ออกมาวิ่งเล่น
วิ่งเล่นกวนจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนชาวเวียดนามคนนั้นถึงขั้น
ที่แบบสั่งตุ๊กตากุมารทองไปแล้วต้องเอามาคืนอะ ค่ะ ส่งมาคืน
ไม่เอาแล้วโอ้โหวิ่งทั้งคืนไม่ได้นอนเลย อันนี้อาจารย์หมี
เขาเล่านะจริงไม่จริงเขาไม่รู้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความ
ของแต่ละบุคคลด้วยนะเรื่องลักษณะแบบนี้แต่การเอากระดูก
มนุษย์นะฮะซึ่งจะเป็นของใครก็ไม่รู้เขาจะ ทิ้งไว้หรือไม่
ทิ้งไว้ก็แล้วแต่คุณเอามาทำแบบนี้มันไม่ได้ นะ ครับ ใช่ นะคะ